ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะน้องสาวไปร้องเรียนนะคะ
บอกว่าพี่ชายเนี่ยนะคะคุ้มคลั่งจากฤทธิ์ยาเสพติด
ไปขอเงินยายยายไม่ให้ก็อารวาสทำร้ายคนในครอบครัวค่ะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมในมือเขามีมีดอะ ไม่รู้จริงว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เกร็งเลยนะ โอ้โหนะคะแล้วแล้วคือ
แบบดูว่าผู้ชายเองก็ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้
แล้วกำลังอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ในพันธุ์เนี่ยนะคะ
เราก็เห็นว่าเขามีมีดอยู่ในมือกำลังขอเงินจากคุณยาย
นั่นคือยายแท้เลยนะคะแล้วจะเห็นว่ามีหลานนะคะหลานอายุห้าขวบนั่งอยู่ด้วย นะคะ
คือเขาบอกครอบครัวนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้ประจำเลยนายพันธุ์เนี่ยมักจะขาดสติ
บางวันเนี่ยนะคะหลานกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนอยู่ก็เดินมาทำร้ายหลาน
จนล้มกลิ้งไปกับพื้นแบบเนี้ย เนี่ยตบพัวก็ให้เมื่อกี้ตบเด็กทำไม
ใช่แล้วเขาเจอแบบนี้เขาเจอกันมาเป็นปีแล้วค่ะ
ในพันธุ์เองก็ยังไล่อารวาสทำร้ายคนหน้าบ้านด้วยนะคะ
ใครห้ามก็ไม่ฟังเนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้เขาบอกเขาเจอมาเป็นปีแล้วนะคะ

ที่คุณปอนค่ะน้องสาว
ส่งเรื่องไปยังสื่อมวลชน
แล้วโพสต์ลงโซเชียลด้วยเพื่อขอความช่วยเหลือ

คุณปอนเนี่ยบอกว่ายายกับลูกสาวของเธอ

แล้วเสพยาอย่างเดียวก็พักอยู่ด้วยทุกครั้ง
ก็จะเสพยาแล้วก็บังคับขอเงินเอายาขอเงินยายเอาไปซื้อ
พอยายไม่ให้ก็เนี่ยค่ะอารวาสพังข้าวของลูกสาวของเธอก็โดนทำร้าย
พี่ชายคนโตซึ่งป่วยแล้วคุณยายที่อายุมากแล้วก็โดนทำร้าย
คือส่วนตัวแล้วไม่อยากให้รักษาอยากให้ควบคุมตัวไปดำเนินคดีเลยค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็โวยวายทำร้ายข้าวของค่ะทำร้ายสิ่งของในบ้าน
แล้วยายก็จะมีด่ามั่งบ่นมั่งเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรเลยค่ะ
มีแต่กินแล้วก็นอนก็ขอเงินแล้วก็ได้เงินมาก็ไปซื้อยามาเสพ
ไปกินเหล้ามั่งอย่างเงี้ยค่ะตำรวจบอกว่าทำได้แค่ตักเตือนค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นปมในใจเพราะตำรวจทำมากไม่ได้
ทำงานยากลำบากแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่า
แต่ไปตักเตือนมาให้แล้วนะเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอีก
คือคนในครอบครัวก็เคยพยายามที่จะจัดการกันเองแล้วนะคะ
พยายามพาตัวไปรักษาแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอม
บอกญาติบอกจะปรับปรุงตัวแต่สุดท้ายก็กลับเป็นเหมือนเดิม
คือครอบครัวนี้ก็อยู่กันมาแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพยางตลาดไปตรวจสอบในพันธุ์ตั้งแต่เมื่อคืน
ก็ หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวกลับมาเมื่อตอนเช้าวันนี้นะคะ
ยายเนี่ยบอกว่าหลานคุ้มคลั่งเวลามาขอเงินไปซื้อยาบ้า
ถ้าไม่ให้ก็จะทำร้ายคนอื่นแล้วก็พังข้าวของ
เคยบอกตำรวจไปแล้วว่าหลานติดยา
แล้วก็ไปซื้อยามาจากแถวนี้แหละแต่ว่าก็ไม่มีการดำเนินการอะไรค่ะ เขาเคยขู่ฆ่าอีหลีบ่ยาย
คุณผู้พานั่นแทบทุกมือ นี่แต่ว่าบางนี้ว่าเป็นยังบางนี้มาขี่รถไปสุดยอด ครับ สุดยอดเลย ตบหลานหัวหลานน้ำ อืม อ๋อ ค่ะมาบ้านนี้ ว่าหลานเรายาก ตบได้ดังใจนั่นข้างของเฮี้ยนของซ่าน
ของรักเอาไปแลกยามาเขาหมดหลายแล้ว
แม่เขาก็อยากให้เขาไปรักษาอยากให้เจ้าอยู่
ล่าสุดในอำเภอยางตลาดไปกับฝ่ายปกครองนะคะ
ไปคุมตัวในพันธุ์เพื่อที่จะส่งไปเข้าบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยในพันธุ์ก็ไม่ยอมไปแล้วหนีค่ะ
เดินหนีกลับเข้าไปในบ้านค่ะ
ไปเขาเดี๋ยวกลับมาได้ไหมไทยหลูมาซื้อเดี๋ยวกลับมา
บ่ผมเดี๋ยวท่านนี่จับผมไป
ไม่ยอมไปคุณผู้ชมค่ะก็สุดท้ายเข้าไปในบ้านเนี่ยเขาต้องปิดล้อมนะคะ
แล้วสุดท้ายถึงจะตามตัวมาขึ้นรถ
ไปกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดีก็เดี๋ยวต้องติดตาม
บำบัด สิบห้า วันต้องดูผลความประพฤติอย่างต่อเนื่อง
ไม่ให้ใช้พฤติกรรมรุนแรงซ้ำซากค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดมีรายงานบอกว่า
หลังจากฝ่ายปกครองไปรับตัวในพันธุ์เนี่ย

ชุดสืบสวนสพยางตลาดก็ประสานว่า

ในคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็เสพยาบ้า
พอไปถึงโรงพักอ่อนเลยอ่อนเลย
ก้มลงกราบขอเข้ามานะครับคุณยาย

ซึ่งคุณยายคุณยายว่ายังไงอะเราลองฟังคุณยายดีกว่าครับ

เดี๋ยวเขาจะส่งมาบัตรกันต่อไปครับ